เมื่อได้แม่พิมพ์พระพุทธรูปสองด้าน คือด้านหน้าและด้านหลัง
ก็จะถึงขั้นตอนการเข้าขี้ผึ้ง โดยช่างตั้งไฟเคี่ยวขี้ผึ้งผสมชัน
ทาแม่พิมพ์ซึ่งสมัยใหม่จะเทยางพาราไว้บนผิวปูนปลาสเตอร์อีกชั้นหนึ่ง
ป้องกันขี้พึ่งซึมเข้าเนื้อแม่พิมพ์ ทาสองครั้งซึ่งเป็นความหนาของการเททอง
ประกบแม่พิมพ์เป็นองค์พระแล้วกรอกขี้พึ่งที่หนืดลงไป
ความแม่พิมพ์เพื่อให้ส่วนที่ไม่ติดพิมพ์ด้านในได้ไหลออกมา
จากนั้นกรอกปูนปลาสเตอร์ผสมทรายลงไปเพื่อรักษารูปทรงของหุ่น
และแต่งฐานทำปุ่มแบบสามเส้าให้วางตั้งได้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน